เจอแสงนวล

อายลาแล

อยู่ก็อาย
แสง

โหร้องอย่างไพ

เพลงที่

น้องจูนร้อง

ครับ

นอกจาก

ชื่นใจ

นี้นะคุณแม่นะ

เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ให้น้องได้ยิน

เวลามีคนมาล้อเสียใจไหมจูน

หนูก็แบบว่าบอกเขาไปบอกว่า
อยากด่าก็ด่าเลยเดี๋ยวมันก็เข้าตัวเขา
คือน้องไม่ได้ยินหรอกแต่เราเป็นคนได้ยิน

เราเหมือนเป็นหูให้เขาแล้วเราก็เจ็บแทนอย่างนี้เหรอ?

เวลามีคนมาล้อลูกคุณพ่อเคยได้ยินกับหูไหม

บางทีก็โกรธมากเหมือนกันครับ
เราจะไปทำไมก็ทำไม่ได้บางทีมัน

ถ้าเราไปแล้วเขาก็ว่าคนโตอีก
คือเด็กเขาอาจจะยังไม่รู้อันไหนผิดไหนชอบจริง
แล้วผมว่าคำพูดเนี่ยจริงมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก

แค่ลูกเราไม่ได้ยินเราก็เศร้าอยู่แล้วนะคุณพ่อนะ
เวลามีคนที่เขาไม่เข้าใจแล้วก็

ไม่ค่อยรู้ว่าบางทีการล้ออะไรแบบนี้มันไม่น่ารักอะลูก
ไม่เป็นไรหรอกลมปากคนนะฮะอย่าไปใส่ใจ
เรามีชีวิตที่ดีเราตั้งใจทำงานอะไรตรงนี้ดีกว่า
เรามาออกทีวีได้แบบนี้เนี่ยโอ้โหเราเท่กว่าเยอะแยะ
ควรเอาใจไปใส่ในสิ่งที่ ถูก ต้องเ นี่ย ที่ถูกต้อง ควรจะใส่ใจมาก
ณตอนนี้ควรใส่ใจในเนื้อเพลงที่กำลังจะมา
เพราะว่าเพลงนี้คุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะจันจูน
เพลงนี้หนึ่งแสนหนึ่งแสนเป็นตัวเงินที่ไม่ธรรมดา
คนไม่เยอะที่จะมาถึงหนึ่งแสนกับสองตัวช่วย
จูนเป็นหนึ่งในนั้นโอกาสเป็นของน้องแล้ว
น้องพร้อมที่จะฟังอินโทรยัง หนึ่งแสนเลยนะพร้อมแล้วค่ะ
ดูซิว่าอินโทรจะแสนหวานหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นมาฟังกันเลยครับอินโทรเพลงที่หกนะครับ
มูลค่าหนึ่งแสนบาทมาครับ

เป็นไงครับอินโทรเพลงนี้แหมคุ้นหูจริง
แต่ว่าจูนแบบเลิกลักมากจริง
จูนค่ะตั้งแต่เพลงแรกมาถึงตรงนี้พี่เป๊กเห็นอันนี้คือเลิกลากสุด

ยากมากน้องใช้คำว่ายากมาก

เพลงนี้ค่ะถ้าเคยร้องก็ประมาณสองสามปีที่แล้ว

เพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทตรงนี้เป็นปัญหาเหมือนกัน
แต่อย่าลืมค่ะว่าจูนมีสองตัวช่วยที่รอจูนอยู่
สองตัวช่วยกับห้าแผ่นป้าย

ในนั้นเนี่ยมีสองอันที่ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านได้แน่
และอีกสามแผ่น คือได้อ่านเนื้อเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อน

เอาล่ะณจุดนี้ค่ะ

ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยว่าจะเล่น

ทบทวนค่ะจูนคะทบทวนว่าเราจะทำยังไง
เราจะไปไหมหรือว่าเราจะหยุดแล้วก็ทิ้งตัวช่วยที่มีคุณค่าสองตัวช่วยไปเลย

จูนคะเงินก็อยากได้แต่ความระมัดระวังก็ต้องมี
ตัดสินใจให้ดีค่ะทวนเนื้อให้มั่น
แล้วตอบคุณป่าไปว่าจูนจะเอายังไง
ถ้าหยุดรับแปดหมื่นนะครับผิดพลาดอย่างมากสุด
เหลือเครื่องช่วยฟังให้น้องเครื่องเดียว
แต่ถ้าทำได้หลายอย่างตามมานะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
จูนครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ

หรือหยุดครับ

เหลืออีกสองแผ่นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เลือกไปแล้วนะครับหนึ่งแผ่นคือแผ่นที่สาม เปลี่ยนเพลง
ตอนนี้เหลืออยู่ให้เลือกทั้งหมดห้าแผ่น
คือแผ่นที่๑แผ่นที่สองแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าแผ่นที่หก
ในนั้นมีข้ามเพลงนี้ไปเลยร้องเพลงเก่งของตัวเองร้องผิดได้หนึ่งคำ
เนื้อเพลงต้นฉบับให้ฟังและโทรหาคนรู้จัก

จูนถ้าเปิดมาแล้วไม่ตรงใจเราสำหรับตัวช่วย
เพลงนี้มีปัญหากับจูนกี่มากน้อย
ก็เยอะอยู่ค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ร้องมาหลายปีแล้ว

ถ้าสมมุติว่าเปิดเจอผิดได้หนึ่งคำพอไหม

นะคะอ่านเนื้อเพลงให้ฟัง

ไหมท่อนหนึ่งเลยท่อนที่คิดว่าเป็นปัญหาที่สุด
น่าจะพอเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าสามในห้าโอเค

เอาละ ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วตอนนี้
เลือกมาแล้วคือแผ่นที่หกนะครับ

มาดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่หกก็คือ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
ครูขวัญค่ะ คุณครูมีเวลาหนึ่งนาทีค่ะสำหรับคำถามที่จะให้คุยกับจูนนะคะถ้าพร้อมแล้วจูนถามคุณครูเลยค่ะ
ครูขวัญคะครูขวัญร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ

เพลงนี้ไม่ได้ร้องไม่ได้

ขอให้โชคดีโชคดีโชคดีนะ

สำหรับตัวช่วยโทรหาคนรู้จักนะคะ

ตอนนี้ตัวช่วยใช้ไปแล้ว

หมายความว่าร้องเลยแข่งเลย
แต่ถ้าใช้ก็มีสิทธิ์เปิดได้อีกหนึ่งแผ่น

เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ไม่

พศ จะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ
เลขพศเปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอ
ไม่เคยแปลเปลี่ยน
ตามความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือห้าม
สอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตู ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝันใฝ่
เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพศมันเป็นไรแต่หัวใจ ฉันไม่
เปลี่ยนตาม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต